ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ได้เงินแสนอย่างง่ายดาย
พบกับผู้ช่วยคนเก่งของเราทั้งสามคนนะครับ
คุณบอลเชิญยิ้มครับน้องเชอรี่แล้วก็หมอเพื่อน

ทำไมเราถึงต้องเลือกพี่บอลมาช่วยฮะ
เพราะว่าความรู้ผมแน่นปักดีนะครับที่ลบดาว
ไม่งั้นคุณจะรู้ว่าความรู้ผมขนาดไหน
เพราะว่าคนที่เก่งๆเขาไม่ค่อยพูด
โถมันง่ายไหมคุณ
เก็บปากเอาไว้พูดคำว่าชนะ
ถ้าหนูอยากได้เงินนะหนูเลือกบอกเพื่อน
แต่ แต่ถ้าอยากได้ความสุขก็เลือกพี่
มั่นใจนี้เลยนะเชอรี่นี่มั่นใจมาร้อยพันเปอร์เซ็นต์เลยนะ
กล้องไหนคะขอซูมหน้ามั่นใจ
กล้องไหนกล้องไหน อ่าเดี๋ยวดูนะ อ่าน่ามั่นใจเลยนะ